เป็นดราม่าใหญ่โตเลยนะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนนึงอะค่ะ

ทำข้าวหมากมาขายที่ตลาดนัดห่อละห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ
ปรากฏว่ามีสรรพสามิตรมาจับ
แล้วบอกคุณยายว่ายายทำผิดกฎหมาย

ยายก็บอกว่าเดี๋ยว

ร้อนถึงสรรพสามิตรก็ต้องออกมาชี้แจงเหมือนกัน
ว่าเรื่องราวที่แท้จริงมันเป็นยังไง

คุณยายที่ว่าก็คือนางเสน่ห์ป่วงรำนะคะ
อายุหกสิบปีเป็นแม่ค้าขายข้าวหมาก

แล้วก็รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย

สี่แยกกระสังในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ

กำลังนั่งขายข้าวหมากห่อใบตอง
โดยข้อหาที่สรรพสามิตรมาจับ

เรียกค่าปรับคุณยายสูงถึงห้าหมื่นบาท
และก็มีการพูดคุยเจรจาต่อรองกัน

เคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนเห็น

ก็เลยคิดว่าเออเอาภูมิปัญญาชาวบ้านนี่แหละ

คุณยายก็ทำขายประมาณวันละยี่สิบถึงสามสิบห่อนะคะ

เจ้าหน้าที่สรรพสามิตรเข้ามาจับกลุ่ม
ข้อหาจำหน่ายสุราสาโท

ป่วงรำวัยสี่สิบสองปี

ให้รีบมาเลยแม่ถูกเจ้าหน้าที่สรรพสามิตร

เขาให้เสียค่าปรับห้าหมื่นบาทไม่งั้นแม่จะติดคุก
ก็รีบไปก็ไปพูดคุยกันกับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาลดให้จากห้าหมื่นเหลือสามหมื่น
แล้วก็บอกด้วยว่าแต่ถ้าไปขึ้นศาลก็เสียเวลาอีก
เสียค่าปรับตอนนี้ไปเลยให้มันจบเรื่องไป

สุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็ลดให้เหลือหนึ่งหมื่นบาท
หลายคนเขาก็โวยวายกันว่าเอ้ยข้าวหมากไม่ผิดกฎหมายนะ
ทำไมยายขายไม่ได้แล้วสรรพสามิตรเนี่ย
รีดเลือดกับปูหรือเปล่าไปไถเงินยายหรือเปล่า
เราก็จะมีคนเห็นคนแม่ค้าเขาหาบเล่เนอะแบก
แบกขายห่อใบบัวอะไรบ้างมาขาย

แต่ถ้าขึ้นสารเสียเวลาเอาจ่ายตอนนี้แล้วให้จบไป
หมื่นนึงก็ได้เอ๊ะมีอะไรรับลมคมในหรือเปล่า

มาฟังการชี้แจงจากสรรพสามิตกันหน่อยนะครับ
ทางด้านของนายนพรัชจัญญาวรางกูล

พร้อมกับนายทองเลื่อนสาวทองนักวิชาการสรรพสามิตชำนาญการ

สุราแช่สาโท สิบเอ็ด ถุง
พร้อมถังพลาสติกหนึ่งใบแล้วก็ใบเสร็จรับเงิน
ค่าปรับในคดีของกรมสรรพสามิตลงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
มาโชว์ให้กับผู้สื่อข่าวดู อันนี้ก็เป็นสุราแช่ สิบเอ็ด ถุงก็คือสาโทนะครับ พร้อมเปิดเผยด้วยว่าได้รับแจ้งจากพลเมืองดี

มีการลักลอบนำสาโทใส่ถุง
มาวางขายที่ตลาดนัดครองถมสี่แยกกระสัง
ก็เลยให้กับเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบ

คุณป้าคนนี้แหละนั่งขายของอยู่ที่ตลาดนัดข้าง

ในถังมีสาโทมัดเป็นถุงสิบเอ็ดถุง

ก็มีการเอาของกลางมาเปรียบเทียบปรับกันที่สำนักงานสรรพสามิตสาขาเมืองบุรีรัมย์นะคะ

ผลิตสุราโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา๑๕

ผู้ใดขายหรือมีไว้เพื่อขายซึ่งสุราที่ผลิตโดยฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งห้าสาม วรรคหนึ่ง
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท

ที่จับเนี่ยไม่ได้จับยายเพราะยายขายข้าวหมาก

ที่จับเนี่ยคือจับเพราะว่ายายขายสาโท

ผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
ไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนัดเนี่ย
ก็จะรู้ว่ามีแม่ค้าหลายรายเหมือนกันนะ
ที่เอาสาโทใส่ถุงมาวางขายในราคาถุงละยี่สิบบาท
เป็นที่รู้กันระหว่างคนขายกับคนซื้อค่ะ
แล้วมันก็เป็นการซื้อขายที่มีกันมานานแล้วล่ะ
เพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ทราบ
เนี่ยมีคนแจ้งก็เลยมาเจอแล้วก็จับ

สรุปเนี่ยถ้าคุณทำข้าวหมาก
ห่อใบตองห่อใบบัวไปขายไม่ผิด

คุณขายได้ที่เป็นข้าวหมากเป็นข้าวหมักเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าคุณหมักแล้วคุณได้สาโท
แล้วคุณเอาสาโทไปมัดใส่ถุงขายเนี่ย

แยกกันระหว่างสาโทกับเรื่องของข้าวหมากนะครับ